กรณีน้ำป่าไหลหลากพัดพาร่างของคนไป
จนเสียชีวิตหลายรายแล้วนะช่วงนี้
ใช่ค่ะแล้วเมื่อวานนี้คุณสืบสกุลก็ยังเพิ่งเล่าข่าวไปเองนะคะ
ว่าลูกชายวัยสิบห้าปีขี่มอเตอร์ไซค์

แล้วดูสิเจอน้ำป่ามันไหลมาแบบนี้แล้วมันซัดนะคะ
ทั้งคนทั้งรถจมหายไปเลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามที่จะค้นหาทีนี้ยังหาไม่เจอ
มันก็มีความคืบหน้าคือไปเจอรถจักรยานยนต์แล้วนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบกันยายนแล้วนะ
หลายวันแล้วนะฮะที่น้องวัยสิบห้าหายไป
พยายามหาตามลำน้ำแต่น้ำมันเชี่ยวเหลือเกิน
ท้ายที่สุดเจอจักรยานยนต์แล้ว
เดี๋ยวต้องดูปฏิบัติการในการกู้จักรยานยนต์ด้วยนะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้จุดที่เกิดเหตุ
คือตรงอ่างเก็บน้ำพระอาจารย์จือที่ลำจวนเก่าลำกระจวนเก่าค่ะ
อยู่ที่อำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมินะคะ

เนี่ยน้องวัยสิบห้าปีเนี่ยคือนายสรวิทย์ศรีสืบพันธ์
ซึ่งช่วงนี้เขาก็ไปทำงานกับพ่อไง
ช่วงที่แบบโควิดระบาดแล้วก็ปิดเรียนด้วย
แล้วขี่จักรยานยนต์ไปตามถนนลูกรัง
คุณผู้ชมดูสิพอเจอกระแสน้ำมันซัดไปแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทำให้น้ำมันไหลแรงแล้วคนและรถจมไปหายไปเลยค่ะ
ซึ่งตำรวจก็มีการประสานในอำเภอเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
นักประดาน้ำค้นหาคือเขาพยายามสลับสับเปลี่ยนกันนะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่ก็โรยตัว
ลงไปวางแนวเชือกแล้วก็โรยตัวไปในซอกหิน
ต้องเอารถแบ็คโฮลมาทำเป็นฐานมัดเชือกเอาไว้ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยทางทีมวิศวกรโยธาเขาก็ให้หยุดการค้นหาชั่วคราว
แล้วก็ย้ายเครื่องจักรออกจากบริเวณตรงนี้เพราะว่าอะไร
เขาไปเจอเป็นรอยแนวร้าวตามคันดินก็กลัวไง
ว่ามันจะเกิดอะไรจะเป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่ด้วยหรือเปล่า
แล้วทีนี้ค่ะชุดประดาน้ำฮุกสามหนึ่ง สามสิบนายเนี่ยนะ
ก็ย้อนกลับเข้ามาปฏิบัติภารกิจอีกครั้งหนึ่ง

รอบนี้เนี่ยแหละเจอเป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ

เป็นคันที่นายสรวิทย์ขับขี่แล้วก็โดนน้ำซัด
มอเตอร์ไซค์ดูสิไปซุกอยู่ในอุโมง

จริงตรงนี้เป็นร่องน้ำนะคุณนะ

เพราะว่าน้ำมันซัดมอเตอร์ไซค์มาติดซอกหินตรงนี้
แต่ที่เห็นน้ำมันแห้งแบบนี้เพราะอะไรคุณ
คือเจ้าหน้าที่ร่วมกับทางพระอาจารย์
ซึ่งเป็นท่านเจ้าอาวาสวัดเอารถแบ็คโฮคันใหญ่มาสามคัน
มาขวางทางน้ำเอาไว้ทำให้น้ำมันเปลี่ยนทิศ

จะได้ดูว่าน้ำมันซัดร่างของคนที่ขี่จักรยานยนต์
หรือว่าเด็กสิบห้ามาติดตรงนี้หรือเปล่า
แล้วก็มาเจอจริงมาเจอรถจักรยานยนต์จริงนะฮะ
ตอนที่เห็นนี่คือเห็นเป็นแค่แบบบางโครน
บางคนกับล้อหน้าโผล่ขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเอง
แต่พอกู้ซากขึ้นมาได้สภาพมอเตอร์ไซค์เป็นแบบนี้นะคะ

ทีนี้ตัวของน้องวัยสิบห้าจากการคาดการณ์
น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันแรกที่เกิดอุบัติเหตุ

เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นมองเห็นร่างของน้องวัยสิบห้า
โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำช่วงสั้นหลังจากนั้น

แล้วช่วงที่โผล่ขึ้นมาอยู่ห่างจากมอเตอร์ไซค์ที่จม

โผล่ขึ้นมาก็จริงแต่ว่าเลือดออกเต็มหน้าไปหมดเลย
แล้วคนที่เห็นบอกว่าตอนนั้นน้ำเชี่ยวมากแรงมากนะฮะ
ทีนี้ลุงของน้องวัยสิบห้าเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจ
จนถึงวันนี้นะถ้าเอาจริงคุณลุงก็ทำใจเอาไว้บ้างแล้ว
แล้วก็คิดว่าหลานอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ
ซึ่งร่างของหลานตอนนี้น่าจะถูกดินโครนทับ
หรือว่าอาจจะโดนน้ำซัดไปในโพรงของหิน
ถึงแม้ว่ากระแสน้ำตอนนี้เนี่ยนะคะจะลดความรุนแรงลงแล้ว
แต่ว่าระดับน้ำก็ยังมีน้ำเต็มสองฝากฝั่งอยู่
ทีนี้การค้นหาร่างยังคงต้องทำต่อนะคะ
จนกว่าจะเจอร่างของน้องวัยสิบห้าปีค่ะ ครับ